คุณผู้ชมคะชาวโซเชียลเขาแห่ชมภาพแห่งความประทับใจ
ระหว่างสองนางเอกสาวนะคะมิ้นท์ชาลิดา
แล้วก็อีกหนึ่งสาวสาวคิมคิมเบอร์รี่นะคะ
หลังจากที่สาวมิ้นท์เนี่ยไปร่วมงานศพคุณพ่อของสาวคิม

หลังนักแสดงสาวคิมเบอร์รี่สูญเสียคุณพ่ออย่างกระทันหัน
ด้วยภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
หลังเข้ารับการผ่าตัดโรคหัวใจ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
บรรดาแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องร่วมวงการบันเทิง
ต่างส่งกำลังใจและเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย
ตั้งแต่พิธีสวดพระอภิษฐรรมในคืนแรก
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
ทั้งแอนทองประสม หมากปาริน ยายาอุรัสยา
มากกี้ราศี แต้วณฐพร เดียน่าฟลีโป้

รวมทั้งนางเอกร่วมช่องมิ้นท์ชาลิดา
เพื่อนสีที่เคยอยู่กวนเดียวกัน
และเคยมีกรณีดราม่าระหว่างหมากปรินกับคุณแม่ของมิ้น
ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของสองนางเอกพลอยห่างเหินกันไป
แต่เมื่อเกิดความสูญเสียกับครอบครัวของคิมเบอร์รี่
ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนเกิดขึ้นอีกครั้ง
เมื่อมิ้นท์ชาลิดาเดินทางไปร่วมงานศพคุณพ่อของสาวคิมเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทั้งยังมีภาพกอดให้กำลังใจกัน
ซึ่งเป็นภาพที่แฟนคลับและชาวโซเชียลทั้งหลายรู้สึกประทับใจ
ที่ได้เห็นสองนางเอกร่วมเฟรมกันอีกครั้ง
และเข้ามาแสดงความชื่นชมที่มิตรภาพระหว่างเพื่อนยังไม่จางหาย
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เพื่อนเผชิญความสูญเสียและต้องการกำลังใจมากที่สุดค่ะ